นี้ใครๆก็มูไม่มูอยู่ได้ไงเหมือนกับน้องไข่มุกรุ่งรัตน์คุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าปีนี้เนี่ยนะน้องจะบอกว่าเป็นปีชงร่วมแต่บอกเลยนะคะว่างานเนี่ยแน่นๆยาวๆไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่ต้องบอกว่าเป็นช่วงปีทองของน้องเลยก็ว่าได้นะมีงานผ่านหน้าจออยู่ตลอดงานนี้ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยถามทันทีเลยว่าไข่มุกจ๋าหนูไปมูเตลูของงานที่ไหนมาเผื่อพี่ๆเนี่ยแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ตามไปขอบ้าง

เชื่อนะคะว่าน้ำล้างเท้าของพระในบ้านนี่แหละที่จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่เธอกำลังประสบพบเจออยู่ออกไปจากชีวิตไปฟังเสียงน้องกันหน่อยค่ะ
ทุกครั้งที่ที่หนูรู้สึกไม่ดี อะไรที่มันติดขัดมากๆ หนูก็จะแบบแม่อวยพรน้องหน่อยอะไรเงี้ยก็จะล้างเท้าหรือว่าจะถือเป็นเคล็ดแบบให้เงินแม่ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันขาดขาดว่ะมันขาดขัดหรือว่ามันแบบมันไม่พอใจเราอะไรเงี้ยก็จะแบบ ให้แม่แล้วมันก็จะมามันก็จะคืนมาหนูเชื่อมากหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนเป็นไหมแต่ว่าหนูเชื่อล้างเท้าแล้วก็เอามาอาบหนูหนูเชื่อว่า ไม่ว่าเราจะไปไหน เราจะเจอเหตุการณ์อะไรหรือจะปัญหาใดๆก็ตามอะ แม่จะแม่
แม่คือพาในบ้านพ่อแม่คือพาในบ้านเขาจะคุ้มครองเรามันจะไม่มีอะไรที่มาทำลายเราได้เลย อันนี้ก็เป็นความเชื่อของหลายๆคนนะบางคนเนี่ยเขาพก